มาดูเรื่องนี้ดีกว่าเขาไม่เห็นไปมีเรื่องกันอยู่ที่สถานีรถไฟ มีการถึงขั้นกระทงกระทืบกันเลยทีเดียวเขาบอกมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยถูกทำร้ายเหมือนกันด้วยนะ แล้วตั้งท้องอ่อนๆ ปรากฏว่าประเด็นมันเหมือนเอ๊ะไปขายของทับที่มีเรื่องสัมปทานไหมยังไงฮะอืม
เรื่องนี้เดี๋ยวมาคุยแต่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูคลิปกันค่ะ
ตามมาเอากระทืบเขาอีกเสื้อขาวตามมานะคนล้มจริงก็ใส่เสื้อขาวแต่เป็นขาวลาย
ที่เราวงให้ ที่อยู่ตรงแถวเสานั่นเหมือนลักษณะมีอาวุธอยู่ที่มือด้วย
นี่แหละค่ะเหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมคะเกิดขึ้นที่สถานีรถไฟชุมพร
แล้วคนไปขึ้นรถไฟกันเต็มเลยอะผู้โดยสารก็แตกตื่นตกใจเห็นไหมลุกหนีผ่านหน้ากล้องกันไปเต็มละ
มีคนที่เขาเป็นหนึ่งในผู้โดยสารเขาถ่ายเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้
ผู้ชายสักเจ็ดแปดคนไปรุมทำร้ายผู้ชายคนนึง
ที่ขวัญบอกล้มลงไปแล้วแล้วใส่เสื้อขาวลาย
ผู้ชายคนนั้นที่ล้มลงไปเป็นพ่อค้าหาบเร่นะคะ
ขายของอยู่บนรถไฟคันนี้นี่แหละโดนลุมเตะลุมต่อยนะคะ
อีกฝ่ายนึงมากันหลายคนอะและอย่างที่บอกเหมือนจะมีหนึ่งในกลุ่มเนี้ย
มีอาวุธเหมือนชักอาวุธออกมาจากกางเกงแล้วเข้าไปรุมทำร้ายเขา
ลุมบอลกันอยู่แป๊บหนึ่งภรรยาของฝ่ายชายที่ล้มลงไปและถูกรุมนั่นแหละ
ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยจริงเธอพยายามเข้าไปช่วยสามีนะ
เธอเองก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ กล้องวงจรปิดสถานีรถไฟก็บันทึกเหตุการณ์
เอาไว้ได้หมดอะเอาจริงเห็นหน้าชัด ก็จะเห็นเลยว่าแม่ค้าเร่
แม่ค้าเร่คนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ใส่กางเกงสีเขียวเธอเดินลงมาก่อน
นี่ตอนนี้สาวท้องคนนั้นนะคุณเห็นไหมแล้วผู้ชายคนนั้นอะ
ก่อนที่เขาจะถูกดุมกระทืบเขาอยู่บนรถไฟอยู่นะคะ
ก่อนจะถูกเรียกให้เดินลงมาจากรถไฟแล้วเหมือนจะมาเคลียร์จะมาคุย
สุดท้ายมันเคลียร์กันไม่รู้เรื่องแล้วก็ตามมาด้วยสหบาทาอย่างที่เห็น
นี่แหละค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะคนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยตื่นตกใจกันหมด
กล้องมุมนี้เห็นชัดเจนว่าแม่ค้าเร่แล้วก็มีผู้ชายเสื้อเทากำลังยืนโต้เถียงกันนาทีกว่าๆก่อนจะเกิดเหตุรุมทำร้ายกัน
ทางด้านของแม่ค้าคนนี้ชื่อนางสาวกัลยารัตน์ทรัพย์สายทองเธออายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
เธอบอกเธอเอาคลิปนี้ไปโพสต์ลงเฟซบุ๊กและเล่าแบบนี้
บอกเธอกับสามีเนี่ยขายของอยู่บนขบวนรถไฟนี่แหละจริงขายมาสองปีแล้วนะ
ก็รับช่วงต่อมาจากแม่ขายมาก่อนหน้านี้แม่ขายเนี่ยมานานนับยี่สิบปี
อันนี้เป็นเรื่องราวที่เธอเล่าไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ เธอบอกเธอเน้นขายอาหารฮาลาลนะคะ
ให้กับคนอิสลาม จู่ๆเมื่อคืนวันเกิดเหตุ ผู้ชายคนหนึ่งขึ้นมาหาบนขบวนรถไฟ
บอกแบบนี้ว่านี่ขายไม่ได้นะให้รถออกก่อนแล้วค่อยขาย
เธอบอกเธอตอบไปดีๆแล้วบอกอ๋อค่ะหนูไม่ได้ขายเดี๋ยวกำลังจะเอาของลงจากรถ
ผู้ชายคนนั้นเนี่ยที่ขึ้นมาห้ามให้ขายพูดทิ้งท้ายว่าถ้าพวกมึงยังขายเดี๋ยวมีปัญหากับกู
เอาล่ะสิเธอก็เลยพูดดีกลับไปบอกแฟนเธอก็เลยเข้ามาพูดคุยกันดีได้ไหมพี่
จากนั้นลงมาคุยกันค่ะแล้วมันกลายเป็นมันไม่ได้คุยดีไงเริ่มมีคำหยาบคายเกิดขึ้น
เขาบอกว่าเขาประมูลร้านที่สถานีมาได้ชายคนนั้นนะพวกมึงเป็นแม่ค้าเร่ร่อนไม่มีสิทธิ์มาขาย
กูไม่ให้มึงขายก็แย้งกันไปเธอบอกเธอจ่ายซื้อตัวรถไฟมานะ
จ่ายค่าสัมภาระให้รถไฟขายมานานแล้วก็เป็นเหตุอย่างที่เห็น
แล้วเธอก็บอกด้วยว่าจริงเธอตั้งคันอ่อนด้วยนะแล้วเธอก็ถูกเตะด้วย
ชาวเน็ตก็เข้ามาให้กำลังใจคอมเมนต์กันเต็มเลยนะคะบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ควรเกิด
เอาเรื่องให้ถึงที่สุดส่วนเธอเองก็ไปตอบคอมเมนต์ว่า
คลิปนี้ผู้โดยสารนะคะถ่ายเอาไว้และกลุ่มคนที่ทำร้ายเธอเป็นญาติกับนายสถานีรถไฟ
ผู้เสียหายก็เล่าแบบนี้บอกว่าอย่างที่เขาบอกเขาขายข้าวหมกไก่อยู่บนรถไฟแล้วพี่อุ๋ย ครับ
สถานีรถไฟที่ขายประจำก็คือขบวนนี้แหละกรุงเทพสุไหงโกลกนะเป็นขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
แล้วเธอบอกว่าผู้โดยสารส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นชาวมุสลิมทุกครั้งเวลาขายเธอซื้อตั๋วจ่ายเงินนะ
แล้วจ่ายค่าระวางอย่างถูกต้อง ค่าตั๋วในห้าสิบเจ็ดค่าระวางในคนละยี่สิบค่าระวางนั่นมันยังไงพี่อุ๋ย
ค่าขนส่งสินค้า ที่ผู้ค้าผู้ขายเนี่ยที่มีการขนส่งสินค้ากันต้องมีค่าระวาง ถ้าอย่างนั้น
ซึ่งแสดงว่าขบวนรถไฟเนี่ยเขาเก็บ เขาเก็บคนละยี่สิบ อันนี้ตามข้อมูลที่ทางทาง ผู้เสียหายเขาบอกนะ
ทานอย่างถูกต้องอ้าวทีนี้มันแสดงว่าเป็นเรื่องสัมปทานแล้วสิพี่อุ๋ยเขาบอกว่าก่อนที่จะมี
ชายคนหนึ่งใช้ลักษณะการตบมือตบมือส่งสัญญาณ
แล้วเรียกกลุ่มชายชะกันให้กรูมาทำร้ายสามีเธอตามคลิปนั่นแหละค่ะ
จริงตอนนั้นมีพลเมืองดีพยายามเข้ามาช่วยนะ
บอกมีทหารวิ่งมาช่วยด้วยนะสามีถูกอาวุธน่ะ ฟันน่ะคงเป็นมีดอะไรบางอย่าง
เข้าที่หลังแล้วก็ศีรษะส่วนเธอเองถูกเตะเข้าที่ชายโครง
นี่อะเดี๋ยวลองดูเห็นไหม ลองดูเนี่ยที่หัวเธอบอกนะ
นี่ชวนเธอล่ะถูกเตะชายโครงบอกเลยนะไม่ยอมความที่โดนฟัน
นี่โดนฝังที่หลังอะฟังเสียงหน่อยค่ะ
ร่มบอกว่ามึงไม่ต้องมาพูดกูไม่ให้มึงขายกูประมูลที่นี่อะไรแบบเนี้ยแล้วทีเนี้ยเขาก็กระชากมือหนูหนูบอกพี่อย่ามาแตะต้องตัวหนูจังหวะสิ้นสุดคำนั้นเลยค่ะก็จังหวะฟันเขาก็มีผู้ชายคนนึงอะ
เอามีดฟันก่อนแล้วก็เริ่มตะลุมบอลตรงนั้นเลยก่อนที่เขาจะวิ่งออกไป
ผู้ชายที่คุยกับหนูนะคะเขาก็เตะหนูเข้าที่ซี่โครงแล้วหนูก็ท้องอยู่
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเปิดก่อนแต่เพิ่งเห็นในกล้องเมื่อวานก็มาฟันข้างหลังก่อน
อ๋อมาฟันก่อนใช่ไหม ไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยครับ
ประมาณกี่คนประมาณ ห้าคนได้ครับแต่หลังจากนั้นมีผู้โดยสารลงมาจากรถด้วยที่มาเตะหน้าผมอีกนั่นหลังจากนั้น
อืมนี่ตามคำให้การที่เล่านะคะตำรวจสภเมืองชุมพรหรอว่าไงนะชุมพรท่านก็บอกแบบนี้นะคะ
สภ.ชุมพรบอกหลังจากที่ผู้เสียหายจริงๆเขาเข้าไปแจ้งความแล้วนะคะ
ให้ชุดสืบสวนไปเก็บกล้องวงจรปิดที่สถานีรถไฟต้องเอามาเป็นหลักฐาน
แต่แต่เขาให้ข้อมูลแบบนี้ว่าครั้งแรกที่ไปขอกล้องวงจรปิดเนี่ยเหมือนไม่ค่อยได้รับความร่วมมือ
แต่สุดท้ายก็ได้ภาพมาบางส่วนเอามาเป็นหลักฐานได้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ
บางรายอยู่ระหว่างเชิญตัวมาสอบปากคำเดี๋ยวต้องดำเนินคดี
ทีมข่าวของเราโทรศัพท์ติดต่อไปที่นายสถานีรถไฟชุมพรหน่อยแน่นอนแหละพี่อุ๋ย
แต่เธอบอกเองว่ากลุ่มคนที่ทำร้ายเธอเป็นญาติของนายสถานีรถไฟ
ปรากฏพอทีมข่าวเราโทรไปติดตามติดตามอยากสอบถามอยากสัมภาษณ์หน่อย
เขาก็บอกว่าขอโทษด้วยไม่สามารถให้สัมภาษณ์ได้ยังไม่สะดวกด้วย